มีการไปพบศพของแม่ค้าขายเสื้อผ้า
ที่น่าแปลกใจคือเธอร่างกายเปลือยเปล่านะ
แล้วก็มีร่องรอยสัตว์กัดแทะเต็มตัวเลย

แต่มีทั้งยันมีทั้งจดหมายเหมือนจดหมายเขียนตัดพอ

ตำรวจสพขนอมครับเข้าตรวจสอบร่างของผู้หญิงคนนี้
เนี่ยไปเจอในพงหญ้าตรงนี้ใกล้ ชายหาดขนอม ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
เป็นผู้หญิงผมยาวครับเปลือยกายมีแผลโดนสัตว์คือ
กัดทั้งหน้าท้องทั้งต้นขาขวาแล้วก็อีกหลายจุดเลย
เวอะหวะเลยล่ะ เบ้าตาก็โดนครับ โอ้โฮ

คาดว่าเสียชีวิตมาเกินกว่าเก้าชั่วโมง

สงสัยครับทราบชื่อคือเธอชื่อ
นางสาวสุวรรณาอายุสี่สิบเก้าปี

แต่มาพบที่นครศรีธรรมราชนะ
ในกระเป๋าสะพายมีเงินสด สามพันสี่สิบ บาท
มีผ้ายันและจดหมายเขียนทำนองตัดพ้อชีวิตครับ

ประกาศตามหาผ่านมูลนิธิกระจกเงา
เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม
สุดท้ายมาพบว่าเธอเสียชีวิตเอา
นี่แหละหลังหายตัวไปสิบสองวันได้
ชาวบ้านคนที่พบศพคนแรกบอกว่า

เขากับเพื่อนเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน

เฮ้ยเจอผู้หญิงนอนเปลือยอยู่ในป่า

อะไรฮะ โอ้โห ตะกรวดกำลังกัดแทะ

เดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหลานสาวกลับบ้าน
แล้วก็บอกว่าสุวรรณาหลานฉันเนี่ยนะ

เป็นคนนาศาลนะแต่ไม่เคยมาที่

ทำไมมานอนเสียชีวิตอยู่ที่นี่
แล้วปกติหลานสาวก็เป็นแม่ค้า
ขายเสื้อผ้ามีโรคประจำตัว

ก็เห็นว่าขึ้นรถตู้ไปหาหมอที่สุราชนะ
จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ

เป็นบทสวดขอขมาครับ เอ้าเหรอ

เพื่อให้น้องสาวไว้ใช้สวดมนต์นั่นเอง

ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยสุวรรณาไม่ได้เขียนเอง

แต่ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นใด

ไม่ว่าจะเรื่องข่มขืนไม่ว่าจะเรื่องฆาตกรรมอำพราง

เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรโดยละเอียด
แล้วต้องไปไล่ดูวงจรปิดด้วยหา

ใครทำให้เธอตายหรือไม่ครับ